เจ้าหน้าที่จากสามหน่วยงานสนที่กำลังกันแล้วก็ต้องซ้อนแผนด้วย
ซ้อนแผนจับใคร จับนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวี
เรียกรับสินบนสามล้านสองแสนบาทจากบริษัทเอกชนเพื่อแลกกับการไม่เสียภาษีที่ดินสี่สิบกว่าล้านบาท
เรื่องใหญ่เลย เรื่องใหญ่สิครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปราม ขออภัยครับตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐซ้อนแผนกันเข้าจับ
นายประมวลอายุห้าสิบเจ็ดปีครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีที่บริเวณลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านราชเทวี
แล้วก็เงินสดสามล้านสองแสนบาท การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
รายหนึ่งเข้าร้องเรียนกับตำรวจว่ามีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีนะครับ
ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เรียกรับเงินจากผู้เสียหายกรณีที่ผู้เสียหายนะครับ
ต้องเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินกว่า สี่สิบ ล้านบาท แต่ห้าแต่ถ้าคุณนำเงินมาให้เรานะครับ
ก็หมายถึงนะฮะคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยสามล้านห้าแสนเดี๋ยวจะเก็บเรื่องดังกล่าวไว้นะ
ผู้เสียหายไม่ต้องชำระเงินกว่า สี่สิบ ล้านบาทครับแต่ผู้เสียหายต่อรอง ลดเหลือสามล้านสองแสนบาทได้ไหมนะฮะ
กระทั่งเมื่อวานนี้มีการส่งมอบเงินกันครับนัดส่งมอบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านราชเทวีนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่สามหน่วยงานกับผู้เสียหายร่วมมือกันซ้อนแผนเอาเงินไปมอบให้กับนะครับเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว
แล้วก็ส่งมอบเงินกันแล้วเสร็จนะครับเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
จากการสอบถามผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าสิ่งของที่รับมาจากผู้เสียหายเขาคิดเขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าเป็นเอกสาร
แต่ยอมรับว่ารับสิ่งของดังกล่าวเนี่ยจากผู้เสียหายมาจริง เบื้องต้นดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่
จากนั้นนะครับก็นำส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบนะครับสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งสำนวนให้คณะกรรมการปปชพิจารณาดำเนินการต่อไปครับ